กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
วินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของป้าอีทจากสมุทรประการนะครับ
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้อง
ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุด๑ล้านบาท

ไม่เลย ก็คุยมาอยู่แต่ไม่รู้ได้หรือไม่ได้

โอกาสอยู่ตรงหน้าแล้วสี่ข้อหนึ่งล้านนะครับ

ขอเชิญป้าอีทมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
เรื่องเนี่ยเอาที่ป้าอีทคิดว่าเรื่องนี้ฉันตอบได้
ตอบเลยเรื่องนั้นเอาที่ป้ามั่นใจที่สุด

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งข้าวเหนียวหมู
เรื่องที่สองจังหวัดสมุทรประการ
เรื่องที่สามยอดรักสลักใจ
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าวัดในระแวกบ้าน
ขอเลือกข้อที่หนึ่งข้าวเหนียวหมูค่ะ
เรื่องที่หนึ่งข้าวเหนียวหมูครับ
ขายข้าวเหนียวหมูเนี่ยอยู่กี่ปีครับป้า
ทีแรกสองปีแรกหยุด

พอดีขึ้นหน่อยก็เริ่มขายใหม่

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

แล้วก็มีถุงให้มีถุงมือให้นะครับ
แล้วก็มีถุงใบใหญ่ให้

เดี๋ยวป้าจะต้องทำข้าวเหนียวหมูนะครับ
ทำข้าวเหนียวหมูแต่ว่าต้องการผู้ช่วยไหม
ฮะ

คุณ คุณสังวานจันเถื่อนรู้วงเล็บป้าแมวค่ะ
คุณสังวานจันเถื่อนเชิญมาเป็นผู้ช่วยครับป้าแมว

ใช่ เนี่ยบอกว่าอย่าวิ่ง

เดี๋ยวป้าต้องเป็นผู้ช่วยนะ

โจทย์กติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
บรรจุข้าวเหนียวหมูทอดใส่ถุงพร้อมขายสิบสองชุด
ภายในเวลาสามนาทีครับ
ป้าขายหมูทอดกับข้าวเหนียวมาแปดปีค่ะ

กำไรก็ประมาณแปดสิบเก้าสิบบาทต่อวัน

ถุง สิบสองชุดนะฮะ ไปเลย

ห้าชุด ห้าชุดแล้ว

เร็วแมนหกชุดเร็ว

ครึ่งทางแล้วนะฮะหกชุดแล้วเหลืออีกหกชุดเท่านั้น
เจ็ดชุด

ค่ะ แปดค่ะ
สี่นะฮะ เอาละแปดแล้วนะครับเก้าแล้วครับ ผมมันไม่ไปเลยค่ะ
นี่
สิบชุดนะฮะเหลืออีกสองชุดเท่านั้นครับเตรียมตัว เตรียมตัวนะฮะสิบ
ไปรอให้สัญญาณนะครับ สิบ สองเร็วป้า แมว ป้าแมวเสร็จแล้วเร็วตี แมว วิ่งวิ่งเดียว กลับเข้าที่เลยครับป้า

ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้ผ่าน

ขอให้หลวงพ่อโตช่วยจริงนะครับ
ขอบคุณผู้ช่วยด้วยนะครับ

จ้ะ เชิญกลับที่ได้เลยครับทั้งสองท่าน

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าแมวขึ้นมาตอบ

เรื่องวัดในระแวกบ้าน

เลือกยอดรักสลักใจให้ป้าแมว ฟังกันมาจนชินหูค่ะ

ขอเชิญป้าแมวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แมวครับทำไมถึงชอบยอดรักสลักใจ

พอทราบประวัติยอดรักสลักใจบ้างไหมครับป้า

จ้า ใจเย็นนะอย่าเครียดนะ

ยอดรักสลักใจเกิด ที่อำเภออะไร นี่แหละ
ตัวเลือกที่หนึ่งบึงนาราง
ตัวเลือกที่สองโพประทับช้าง
ตัวเลือกที่สามตะพานหิน
ตัวเลือกที่สี่โพทะเล
ฉันชอบยอดรักค่ะฟังมาตั้งแต่อายุยี่สิบ
จนถึงตอนนี้ก็หกสิบสี่ก็เป็นแฟนยอดรักมาเรื่อยแล้วค่ะตั้งสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
เอาข้อสามแล้วกันตะพานหินค่ะ
ตัวเลือกที่สามตะพานหินครับ
แมวยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ลุงหวานแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ลุงหวานขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่องจังหวัดสมุทรปราการ
เรื่องบ้านของเราเรื่องวัดในระแวกบ้าน

ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ให้ตาหวานครับ
ว่าก็ไปวัดใกล้บ่อยไง

ก็มันแล้วแต่ไง

สมองแกจะแล่นแค่ไหนเนี่ย

ขอเชิญลุงหวานมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

บ่อยครับ เพราะว่า อยู่ใกล้ด้วยครับผม
เคยไปสการะพระพุทธรูปองค์นี้ไหมครับ

เกี่ยวกับพระพุทธรูปองค์นี้แหละนะครับลุงหวาน
ลุงหวานสมาธิดีนะครับ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

พระพุทธรูปองค์นี้มีขนาดจำลองกี่นิ้ว
ตัวเลือกที่หนึ่งสี่สิบหกนิ้ว
ตัวเลือกที่สองสี่สิบเจ็ดนิ้ว
ตัวเลือกที่สามสี่สิบแปดนิ้ว
ตัวเลือกที่สี่ สี่สิบเก้านิ้ว
พระพุทธรูปที่เห็นในคำถาม
อยู่วัดบางพลีใหญ่ในหรือวัดหลวงพ่อโตครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งสี่สิบหกนิ้วครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งสี่สิบหกนิ้วครับ
ผมขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ลุงหวานยังไม่หมดหน้าที่
ลุงยังไปไหนไม่ได้ลุงต้องยืนหลับตรงนี้ก่อน

ลุงจะเลือกเรื่องไหนให้น้องโบขึ้นมาตอบ
ระหว่างเรื่อง จังหวัดสมุทรปราการและบ้านของเรา

ขอเชิญน้องโบมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
บ้านหลังนี้ใครเป็นคนปลูกน้องโบ

พ่อ เหรอเขาปลูกป่ะหรือขึ้นเอง

สองคนสองคนเลยอยู่พอกันนะฮะ
โบภาพนี้คือรูปของใครอะ น้องชมพู่ ชมพู่
หนูเห็นเสื้อตัวนี้ไหม ดูเสื้อตัวนี้ไว้ให้ดีนะ
ดูแค่เสื้อคำถามอยู่ที่เสื้อตัวนั้นแหละ
ตัวที่ชมพู่ใส่นั่นแหละนะครับเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
กระต่ายบนเสื้อ ในรูปถ่ายใบนี้ถืออะไรในมือ
ตัวเลือกที่หนึ่งแอปเปิ้ล ตัวเลือกที่สองหัวใจ
ตัวเลือกที่สามหมอนตัวเลือกที่สี่ลูกบอล
สี่ห้ามาตามบ้าน ห้าสอง
ตัวเลือกที่สองหัวใจนะครับ
หัวใจนะครับ
ข้อนี้ไม่พลาดนะ วันนี้บ้านเรา สี่ข้อนะครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมาเอาใจช่วยแล้วเชียร์แล้วลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่า
ครอบครัวของป้าอีทจากจังหวัดสมุทรประการจะสามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งหมดสี่ข้อ
คว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่สักครู่เดียวห้ามพลาดครับ

บรรจุข้าวเหนียวหมูทอดใส่ถุง
พร้อมขายจำนวนสิบสองชุด
ภายในเวลาสามนาที

ได้ได้ทำได้ได้ได้ได้
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น